เดี๋ยวไปดูที่สตูนหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
ย่องเข้าไปในบ้านของผู้หญิงเขาแล้วทางฝั่งนั้นเนี่ยบอกว่าจะเข้าไปลวนลามเขานะฮะ
คือทางฝั่งญาติของฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
ก็เลยเอาปืนเนี่ยไปยิงเขาจนเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ริมถนนสายควนโดนทางงอ นี่ฮะอันนี้เป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในตะมนต์ควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะครับ ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
ชื่อนายยงยุทธ์สารีปาอายุสามสิบปี เสียชีวิตอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน
ถูกยิงเข้าหัวไหล่ขวาสองนัดนะกระสุนนี่เข้ามือขวาด้วยชายโครงซ้ายด้วยเข้าคอด้วยเข้าศีรษะด้วย
รวมแล้วเนี่ยหกนัดด้วยกันนี่ฮะ ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดนี่ตกอยู่หนึ่งหัว จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายยงยุทธผู้ตายไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับเพื่อนบ้านมา โดยบ้านผู้ตายเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านของฝั่งคู่กรณี
คือเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านเขาลักษณะแอบเข้ามานะ
เข้าไปในห้องนอนของน้องสาวของเขาที่อายุยี่สิบสามปีแล้วมาลวนลาม
จะอนาจารย์น้องสาวเขา พอมีคนมาช่วยทันเนี่ยตัวนายยงยุทธก็วิ่งหนีกลับไปที่บ้านพ่อตัวเอง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วบอกพ่อว่าถูกไล่รุมทำร้ายมา
ผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยก็เลยบอกให้นายนงยุทธ์เนี่ยอยู่ในบ้านขณะที่พ่อเนี่ยออกไปที่หน้าบ้าน
แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาก็ขี่จักรยานยนต์มากันสี่คนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเพื่อจะมาตามตัว
ตอนนั้นพ่อนายยงยุทธ์ก็พยายามบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามันมีอะไรกันเนี่ยนะก็ว่ากันไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
แต่ขณะนั้นนายยงยุทธ์วิ่งออกมาจากบ้านพอดีแล้วก็เจอกับทางฝั่งนั้นที่เขาตามมา
แล้วทางฝั่งนั้นก็เลยชักปืนออกมาเนี่ยยิงใส่ไปสองนัดโดยบอกว่าคนยิงเนี่ยชื่อนายภูมิริน
จนนายยงยุทธ์เนี่ยล้มลงที่หน้าบ้าน ก่อนที่อีกคนนึงคือนายอับดุลเลาะจะชักปืน
ยิงซ้ำอีกสามนัด แล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์เนี่ย
กลับไปที่บ้านของตัวเอง นี่ตามคำบอกเล่านะฮะของพ่อของผู้ตายนะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่ายอมรับว่าลูกชายของเขาเนี่ยผิดที่ไปก่อเหตุกับหญิงสาวในบ้านของเขา
แอบย่องเข้าไปจะไปลวนลามเขาแต่การตามมาแล้วมายิงกันตายแบบนี้เนี่ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยยังถามลูกชายอยู่ว่าไปปีนบ้านเขาทำไม
ลูกชายอ้างว่าก็พี่ชายฝั่งบ้านนั้นเนี่ย นะ เคยมาปีนบ้านของอดีตเมียเขาก่อน
ค่ะ อ่าเขาก็เลยไปปีนบ้านกลับอะไรประมาณอย่างเนี้ยสุดท้ายฝั่งนั้นตามมายิงตายเลย
คือคนยังไกลเกลียถามว่ามึงรุมสกรรมไอ้การีมได้ยังไง เรื่องมันถึงตำรวจแล้วก็ให้ตำรวจก็จัดการตามกฎหมาย
แต่มึงเล่นกฎหมู่ทำไมพอผมคุยปุ๊บ คนตายมันวิ่งมาจากบ้านผมบ้านเมื่อกี้ เขาเดินมานี่ครึ่งวิ่งครึ่งเดิน
มือเปล่าไม่มีอาวุธไม่มีอะไรมาถึงตรงเนี้ยที่ผมชี้เมื่อกี้
มาถึงตรงนี้ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้หันคุยกันนี่ไอ้นุ่นชักปืนยิงเลย ต่อหน้าต่อ
ครับผมยืนให้ผมไม่วิ่งหนีหลบทางกำแพงไม่ได้วิ่งไปไหนเลย ปั้งปั้งสองนัด ไอ้คนตายก็ล้มไป
ล้มไปคนนี้ชักออกมาอีกปั้งปั้งสองนัดพอลูกผมนอนอยู่นี่ใช่ไหมอีกคนหนึ่งก็คล่อมมอเตอร์ไซค์ขี่ไปเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้
อีกคนเขาก็เข็นมอเตอร์ไซค์มา รถจอดอยู่ตรงนี้เขาเดินไปตรงปลายเท้ามันปั้งปั้งปั้งอีกสามนัด
ขณะที่ผู้ตายนอนนิ่งอยู่แล้วตอนนั้นคือไม่กระดุกกระดิกแล้วถ้าผมมีปืนมาวาหรือว่ามีดพระหรือว่ามีดพก
ผมต้องสู้เต็มที่อยู่แล้วลูกชายผมเองเฮ้ยหญิงอุกอาจเผาขนมันเกินกว่าเหตุแล้ว
ไอ้นี่เจตนาและไตรตรองไว้ก่อนไม่งั้นมึงมาแล้วมึงจะพกปืนมาได้ไงสองกระบอก
นางสาวจุธามาศสาลิปานะครับเป็นประหลัดอำเภอฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองสตูล
เป็นพี่สาวของผู้ตายด้วย ยอมรับว่าที่ผ่านมาน้องชายเนี่ยเคยบุกรุกไปบ้านของฝั่งนั้นเนี่ยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ก็มีการพูดคุยกันแล้วเพราะว่าความจริงก็คือเครือยาศกัน นะก็คุยกันว่าเออจะไม่ทำอีก
แต่ล่าสุดฝ่ายคู่กรณีอ้างว่าผู้ตายเนี่ย บุกเข้าไปในบ้านเขาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการแจ้งความกันก่อนจะมาตามมาเคลียร์กันแล้วก็มีการยิงกันอย่างอุกอาจต่อหน้าต่อตาพ่อแล้วก็พี่สาวที่อยู่ที่บ้าน
มาเหมือนกันแล้วทางเขาญาติเขาก็มาบอก ว่าเออเดี๋ยวจะผิดใจพี่น้องก็คือแจ้งความแล้วนะที่ว่าไป ขึ้นบ้านในยามวิกาลเมื่อคืนนี้เราก็บอกว่าได้ไม่เราไม่ติดใจถ้าคือให้ว่าไปกระบวนการตามกฎหมายเลย ค่ะ
เราก็อยู่ตรงนั้นนะคะแต่เราห้าหกนัดได้ แต่เราเราจะเอาตัวไปบังกระสุนมันก็ไม่ใช่ไหม ใช่เห็นเลยค่ะ ใช่ เห็นเลยใช่ไหม หลังจากเกิดเหตุนะครับ ทางทนายความได้นำตัวกลุ่มที่เป็นมือยิงเนี่ยมามอบตัวนะครับ
ทุกผู้ชมครับมีนายภูมิรินนะฮะอายุสิบแปด
ปีที่เป็นคนยิงคนแรกนายอับดลเลาะอายุสามสิบหกนี่เป็นคนยิงคนที่สองนะฮะ
มีสองคนนะครับที่ยิงนะครับแล้วอีกคนนึงคือนายอาดุลลาติฟ
อายุสามสิบสอง นี่เป็นพี่ชายแท้ๆของหญิงสาวที่ถูกบุกเข้าไปที่บ้าน
แล้วถูกลวนลามนี่เป็นคู่กรณีกับฝั่งผู้ตายนะครับ
ปืนจุดสามแปดสองกระบอกด้วยนะครับที่ทางฝั่งของกลุ่มผู้ต้องหา
นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่นะฮะสพควรโดน จากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสิบนาฬิกาเมื่อวานนี้
นายอับดุลลาติฟ ได้เข้ามาแจ้งความที่สพควรโดน
บอกว่านายยงยุทธ์ผู้ตายบุกรุกขึ้นบ้านเขาตอนเช้ามืด
มาทำอนาจารย์น้องสาวเขาที่นอนอยู่ในบ้านตอนนั้นตำรวจก็รับแจ้งความ
คดีบุกรุกเคหสถานยามวิการแล้วก็คดีอาณาจารย์เอาไว้แล้ว
อันนี้ตอนเช้านะฮะ ทีนี้พอช่วงบ่ายนะบ่ายคือเมื่อวานนี้นี่แหละ
ขณะที่กำลังมีการเจรจาเคลียร์ปัญหากันนายอับดุลลาติฟ
ได้พาพวกมาทำร้ายแล้วก็ยิงนายยงยุทธ์จนเสียชีวิตที่หน้าบ้าน
เราก็พยายามสอบถามผู้ต้องหาทั้งสามคนว่าเออก็แจ้งความกันแล้ว
เหมือนกับจะเคลียร์กันแล้วเนี่ยแล้วทำไมถึงมายิงกันอย่างนี้
ตอนที่กำลังรอนำตัวไปฝากขังที่ศาลนะครับ
เครือญาติของฝั่งนายอับดุลลาติฟ ก็มายื่นขอประกันตัวนะฮะ
แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
คือให้ไปยื่นประกันในชั้นศาลนะฮะ
ในชั้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัว
หญิงสาววัยสิบแปดปีที่เป็นน้องของหญิงสาววัยยี่สิบ
ที่ถูกนายยงยุทธ์ผู้ตายบุกเข้าไปลวนลามในบ้าน

บอกว่าก่อนหน้านี้นายยงยุทธ์มีพฤติกรรมเนี่ย
ชอบมาส่องชอบมามองพี่สาวของเธอเป็นแบบนี้มานานแล้ว

แล้วทาง ญาติญาติเนี่ยเขาก็ให้ไปดูที่บ้าน
เขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยเขาอยู่กันห้าคน
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยอยู่กันสี่คือน้องสาวสองกับหลานเล็กเล็กอีกสอง

ตอนที่ไปกรีดยางเนี่ยตอนรุ่งสางเนี่ยประตูบ้านเนี่ยจะปิดเอาไว้นะ
เนื่องจากประตูมันชำรุดมันปิดล็อกไม่ได้
เลยทำให้นายยงยุทธ์เนี่ยฉวยโอกาสตรงนี้ เข้ามาในบ้าน
แล้วก็ขึ้นไปบนชั้นสองซึ่งเป็นห้องนอนของหญิงสาวผู้เสียหาย
ซึ่งทางบ้านฝั่งนี้เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดคือปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นทางบ้านเนี่ยไปแจ้งประหลัดอำเภอที่เป็นพี่สาวของนายยงยุทธ์
คนก่อเหตุบอกว่าให้ไปเตือนน้องชาย
แต่นายยงยุทธ์ก็ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งเช้ามืดเมื่อวานนี้ก็บุกเข้ามาอีก
เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงพี่สาวเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือ
ก็พยายามตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วย
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยเขามาช่วยกันทนายยงยุทธ์ก็วิ่งหนีกลับไปบ้านตัวเอง
นี่ฮะซึ่งตอนนี้พี่สาวเธอยังภาวะอยู่เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คือแม้ว่าจะมีคนยิงแค่สองคนนะฮะแต่ว่ามาด้วยกันสามคนนะครับ

คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
แต่สองคนที่เป็นมือยิงเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืน
แล้วก็การพาอาวุธปืน ค่ะ นี่นะฮะก็มามอบตัวเรียบร้อยถูกฝากขังเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ส่วนผู้เสียชีวิตก็ได้มีการฝังศพไปตามพิธีทางศาสนาอิสลามเมื่อวานนี้เรียบร้อยนะคะ